การนี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
ฉันบอกก่อนเลยนะคะว่าวัยรุ่นสองคนที่เสียชีวิตอายุสิบแปดปี
น้องทั้งสองคนไม่ควรที่จะมาตายด้วยพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขับรถกระบะไล่ชนน้องทั้งสองคนอายุสิบแปดปี
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะเพียงเพราะว่าผู้ชายคนนี้คนขับรถกระบะ
ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นอีกหมู่บ้านแล้วโมโหสุดท้ายแล้ว
คิดว่าน้องสองคนเนี่ยมองหน้าหาเรื่องไล่ชนเป็นเรื่องเป็นราว
สุดท้ายน้องตายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเอาคืนไม่ได้ไง
ชีวิตมันเอาคืนไม่ได้ไงแลกด้วยอารมณ์ของคุณเนี่ย

ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนแห่งหนึ่ง
ตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพดมค่ะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่นะคะ
ไปดูจุดเกิดเหตุคุณดูสภาพมอเตอร์ไซค์ของน้องนะคะ

ผู้เสียชีวิตสองคนอายุเท่ากันเลยคือสิบแปดปี
คนแรกคือชื่อว่าน้องภูมิพัฒน์พุทธมาศ
คนที่สองชื่อว่าน้องประสิทธิ์มีรีค่ะ
น้องเนี่ยสภาพศพกู้ภัยบอกเรานะ
บอกว่ากระดูกหักหลายจุดด้วยกัน
นอนเสียชีวิตคาที่อยู่ริมถนนค่ะ
ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยไปพบรถมอเตอร์ไซค์ของน้องคันเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ
ชนอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับต้นไม้
แล้วรถกระบะคู่กรณีก็คือรถกระบะฟอร์ดสีส้ม
คันเกิดเหตุคนขับรถกระบะชื่อว่านายธนกรสมทองอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังเกิดเหตุค่ะชาวบ้านแล้วก็ญาติของผู้ตายเนี่ย
พอมาเจอปุ๊บโกรธสิคะจู่ไปชนลูกหลานเขาตาย
รุมประชาธรรมนายธนกรค่ะจนหัวแตกหน้าผากแตก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ด้านมนุษยธรรมนะคะต้องคิดด้วย
พานายธนกรเนี่ยส่งโรงพยาบาลก่อนเบื้องต้นส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวว่ากันค่ะ
สอบสวนญาติของผู้ตายทราบว่าคนขับรถกระบะก็คือนายธนกรเนี่ย
มีปัญหากับวัยรุ่นที่สารกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พื้นที่ตำบลตาตุ่ม
ระหว่างนั้นผู้ตายทั้งสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
หลังกลับมาจากไปเยี่ยมยายที่โรงพยาบาลสังขะ
แล้วผู้ตายก็มองไปที่สาลาที่คนขับรถกระบะไปมีเรื่องกับวัยรุ่น อืม
ทำให้คนขับรถกระบะก็คือนายธนกรไม่พอใจ
คิดว่าผู้ตายทั้งสองคนมองหน้าหาเรื่องตัวเอง
ประกอบกับคนขับรถกระบะอยู่ในอาการโมโหด้วย
ก็ ขับรถกระบะเนี่ยไล่ล่าน้องทั้งสองคนไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องทั้งสองคน
แล้วคุณคะไล่ล่ากันระยะทางกว่าสี่กิโลเมตร
จนรถกระบะของนายธนกรตามรถมอเตอร์ไซค์ของน้องทัน
พอตามทันปุ๊บมาชนเลยค่ะชนเข้าอย่างจัง
คุณแหมรถกระบะกับมอเตอร์ไซค์มันจะทานแรงกันไหวไหม
เนี่ยรถกระบะคันนี้แหละค่ะคันก่อเหตุนะฮะ
ญาติของผู้ตายบอกว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย
จะกลับมาจากกรุงเทพช่วงเทศกาลสงกราน
แต่ไม่คิดว่าการกลับภูมิลำเนาครั้งนี้
การกลับบ้านเกิดของน้องครั้งนี้จะเป็นการกลับบ้านเกิดครั้งสุดท้ายของชีวิต
กลายเป็นกลับบ้านเกิดแล้วกลับบ้านเก่าไปเลยนะคะ ครับ
เหตุผลมาจากอารมณ์คนล้วนแล้วคนเนี่ยที่ชนน้องเนี่ย
ก็ไม่ได้รู้จักกันด้วยค่ะตำรวจได้ตามไปควบคุมตัวนายธนกรนะคะ
ที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลคือไปอายัดตัวค่ะแล้วตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์รู้ไหมคะ
ว่าผลของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเท่าไหร่ เท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด อืม
กฎหมายกำหนดเท่าไหร่คะ ไม่เกินห้าสิบ ไม่เกินห้าสิบ
แล้วตัวเองร้อยสี่สิบค่ะเบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่ง
พยายามฆ่าสองเมาแล้วขับส่วนข้อหาอื่นนั้นเดี๋ยวรอตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมค่ะ